เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านตอนนี้เตรียมทั้งมือถือทั้งดินสอปากกาเอาไว้แล้วรอจดตัวเลข

แต่ว่าตอนนี้อยากพาไปติดตามความคืบหน้ากรณีคดีของนายบอสอยู่วิทยากร

ล่าสุดคือพยานคนสำคัญที่ให้การว่า
บอสขับรถไม่เกินกว่ากฎหมายกำหนดเนี่ย

ไหนจะมีเรื่องเอกสารและมีคำชี้แจงออกมาว่า
สารเสพติดที่พบในตัวของบอสในเลือดของบอส
มันมาจากยาที่เอาไว้ใช้รักษาฟัน
ค่ะ เรื่องนี้มีคำชี้แจงยังไงมาดูกันหน่อยนะคะ
พันธุ์ตำรวจโททันตแพทย์พจนาถพุ่มประกอบศรี

สำหรับการตรวจพบสารแปลกปลอมประเภทโคเคนในเลือดของนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอสเนี่ย
พนักงานสอบสวนบอกมาให้ข้อมูลมาว่า
ทันตแพทย์ยืนยันว่าสารนี้เกิดจากการรักษาฟันค่ะ
ตำรวจก็เลยไม่สั่งฟ้องคดีพบสารเสพติดในร่างกายของบอส
เรื่องนี้พันตำรวจโททันตแพทย์พจนาถยืนยันนะคะ
นายกทันตแพทยสภายืนยันเลยบอกว่า
ไม่มีทันตแพทย์คนไหนใช้โคเคนในการรักษาฟันแล้วในปัจจุบัน
ก็เลยมองว่าเป็นไปได้หรือเปล่าที่มีการสื่อสารผิดพลาดในการชี้แจง
คือหลายคนบอกว่ามันถูกใช้เป็นยาชาเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วไง
ซึ่งนายกทันตแพทยศภาบอกว่า
ยาชาที่ทันตแพทย์ใช้ในปัจจุบันเนี่ยมันมีชื่อที่ลงท้ายว่าเคน
ถ้าคุณผู้ชมไปดูนะอย่างเช่นพวกไลโดเคนอะไรแบบนี้
แต่ไม่ใช่โคเคนสองคำแน่นอน
โคเคนเรารู้จักกันดีว่ามันคือยาเสพติดนะคะ
ส่วนตัวท่านก็บอกว่าไม่มีทันตแพทย์คนไหน
ใช้สารเสพติดรักษาผู้ป่วยหรอก
เพราะฉะนั้นทันตแพทย์คนไหนที่ให้ข้อมูลนี้ไว้ในสำนวน
ที่บอกว่ามันคือสารที่เอาไว้ใช้ในการรักษาฟันเนี่ย
ช่วยมาแสดงตัวเข้าให้ข้อมูลหน่อยค่ะ
มากับทันตแพทยสภามาชี้แจงหน่อย
เพราะอยากรู้จริงว่ามันคือยามันคือสารตัวไหนยังไง
ถ้าสมมุติว่าทันตแพทย์คนนี้มีการใช้โคเคนจ
บทลงโทษหรือว่าอะไรในทางกฎหมายมันจะมีบทลงโทษ

ยังไม่ถึงตรงนั้นเพราะเรายังไม่รู้ข้อมูลเลยว่า
เขาใช้ในแบบไหนเขาใช้อะไร
อันนี้เป็นคำยืนยันจากนายกทันตแพทยสภานะคะ
เดี๋ยวรอดูว่าทันตแพทย์ที่ให้ข้อมูลไว้จะเข้ามาชี้แจงยังไงบ้าง
คดีเรื่องของการขับรถไม่เร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ก็คือนายจารุชาติมาสทองที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกระทันหันนะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจภูทรภูพิงราชนิเวศเมืองเชียงใหม่
แล้วก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐานมาประชุมหารือ
นำภาพกล้องวงจรปิดมาจำลองเหตุการณ์ด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าดูจากภาพกล้องวงจรปิดคือ
จารุชาติผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์มาจากถนนคันคลองชลประธาน
ขี่ติดตามกันมากับรถของนายสมชายตาวิโนคู่กรณี
ก่อนที่ นายจารุชาติจะขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งชนท้ายนายสมชาย

ซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในรัศมีรอบๆที่เกิดเหตุ สาม กิโลเมตร
เพิ่มเติมค่ะว่าผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์มาจากทางไหน
ก่อนที่จะมาประสบอุบัติเหตุตรงนี้
เพราะตำรวจไปเจอรถยนต์ต้องสงสัยไม่ทราบสีและยี่ห้อ
แต่เห็นไฟโคมไฟสองดวงขับตามรถผู้ตายมาค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสอบสวนนะคะว่ารถคันนี้ตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่
มีส่วนเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุครั้งนี้หรือไม่
หรือว่าขับไล่ผู้ตายมาหรือเปล่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานค่ะ
ซึ่งการประชุมทำภาพจำลองเหตุการณ์เนี่ย
คู่กรณีที่ถูกนายจรุชาติชนท้าย
ก็มาให้ปากคำเพิ่มเติมในฐานะพยานแล้ว
หลังจากที่ไปตรวจร่างกายมาที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ
ทีนี้เรื่องของศพนายจารุชาติ
เมื่อวานนี้ก็มีการถูกนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
ในตำบลม่วงคำที่อำเภอพานจังหวัดเชียงราย
คือญาติก็นำข้าวของเครื่องใช้ของผู้ตาย
ที่นำมาจากจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็นำกลับมาด้วย
พบนะคะว่ามีเพียงแค่พัดลมหนึ่งตัวมีหม้อหุงข้าวหนึ่งใบ
กระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็ถุงพลาสติกอีกใบถึงสองใบเท่านั้นเอง
โดยไม่มีทรัพย์สินอื่นติดตัวมาด้วยแต่อย่างใด
อันนี้เป็นบรรยากาศการไปรับศพเมื่อวานนี้
ก็เล่าว่านายจรุชาติออกจากบ้านไปหางานทำตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี
ทำงานรับจ้างทุกอย่างค่ะ
แต่ก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าไปทำงานอะไรบ้าง
ล่าสุดรู้ข่าวว่าไปทำงานก่อสร้างที่กรุงเทพ
ก่อนโควิด สิบเก้า ประมาณเดือนกุมภาพันธ์
ก็ได้กลับไปอยู่ที่บ้านประมาณหนึ่งอาทิตย์

จนกระทั่งรับทราบข่าวว่าเกิดอุบัติเหตุที่เชียงใหม่
ก็ทำให้ที่บ้านเนี่ยตกใจเป็นอย่างมาก
ทีนี้เรื่องของการไปเป็นพยานให้กับนายบอสนั้นนะคะ
แม่แล้วก็ทางบ้านบอกว่าไม่เคยรู้เรื่องอะไรมาก่อนเลย
เพราะว่านิสัยของนายจารุชาติเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดค่อยจาพูดน้อย
กลับมาบ้านแต่ละครั้งเนี่ยนะคะก็นำเงินมาฝากแม่แล้วก็ลูก

ครั้งละประมาณ สองถึงสามพัน บาทในแต่ละครั้งนะคะ
ทีนี้ทางด้านผู้กำกับสภภูพิงราชนิเวศ

ก็เดินทางไปสอบปากคำแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงของนายจรุชาติด้วย

ไปพูดคุยไปสอบถามประวัติของผู้ตาย
รวมถึงไปไปดูข้อมูลนะคะในโทรศัพท์มือถือของผู้ตายด้วย
แต่แม่ของผู้ตายเนี่ยนะคะบอกว่านายจรุชาติเนี่ยนะคะ

แต่ว่าหลังจากเครื่องเสียโทรศัพท์เสียไปเนี่ย

เวลาโทรกลับมาบ้านก็จะใช้โทรศัพท์สาธารณะโทรมาคุย
ตำรวจเองเดี๋ยวจะสอบถามไปยังญาติพี่น้องคนอื่นด้วยนะคะ
จะมีการสอบสวนขยายผลไปถึงเบอร์โทรศัพท์ด้วย
เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการเชื่อมโยงต่อไปค่ะ
ว่าผู้ตายเนี่ยโทรไปหาใครบ้าง
เพื่อที่จะติดตามคดีที่อาจจะเชื่อมโยงกับการตาย
หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวจะไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
มีหนึ่งความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับอุบัติเหตุ
ที่ทำให้พยานปากสำคัญนายจารุชาติเสียชีวิตนะคะ
เนี่ยคันนี้ค่ะคันที่เราทำเป็นลูกศรสีเขียว
กระเด็นมาชนกับเกาะกลางพอดีนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าจริงแล้วรถที่พุ่งมาด้วยความเร็วสูง
น่าจะเป็นคนชนอีกคนที่นอนสลบอยู่ที่ถนนมากกว่าด้วยซ้ำ
เพราะเขาเห็นว่ารถคันนี้พุ่งชนเกาะกลางอย่างเร็วแล้วก็ตกลงกอชาหายไปเลย
ส่วนคนที่นอนสลบอยู่ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง
ตอนนั้นเขาเองก็รีบไปส่งผู้โดยสารเลยไม่ได้จอดลงไปช่วยค่ะ
ซึ่งนายนิรันดิ์บอกว่าส่วนตัวมองว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นอุบัติเหตุ

ฝั่งถนนที่ขับมาก่อนยูเทิร์นถนนก็ค่อนข้างโล่ง
แล้วก็ไม่เห็นว่ามีรถขับตามมาอย่างไรนะคะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวเราก็พยายามสอบถามเพิ่มเติมว่า
สังเกตเห็นแสงไฟหรือว่ามีรถยนต์อะไรมาหรือเปล่า
พยานก็บอกว่าไม่เห็นว่ามีรถคันไหนวิ่งติดตามมานะคะ
เรื่องนี้เดี๋ยวต้องรอการชี้แจงแล้วก็รายละเอียดของคดีอีกครั้ง
เพราะว่ามันอาจจะส่งผลต่อคดีของนายบอสได้เหมือนกัน